ต่อเนื่องเลยครับอันนี้ก็เหตุการณ์ระทึกเหมือนกัน
ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกลางสี่แยกไฟแดง

มีคนเห็นว่าเฮ้ยจู่ไฟไหม้เสาไฟฟ้า
แค่นั้นยังระทึกไม่พอเกิดอะไรหลังจากนั้นไปดูพร้อมกันครับ ค่ะ
เราไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะ มันระเบิดตู้มเลยคุณผู้ชมฮะ แม่น
ตอนแรกยังไฟไหม้อยู่ดีฮะนี่ฮะ ออกด้านข้างเลย
ตรงนั้นเป็นสี่แยกหน้าทัพในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละที่ไฟไหม้สายไฟฟ้าบนเสาไฟ

บางคนบอกโอ้โหเหมือนระเบิดปรมาณูเลยนะ
ประกายไฟและกระแสไฟฟ้ามันพุ่งจากต้นเสาตกลงมาบนพื้นถนนครับ
ตรงนั้นจะจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปแถวนั้นพอดี

ที่คนสงสัยก็คือถ้าแค่ไฟช็อตเนี่ยทำไมเปลวไฟมันพวยพุ่งระเบิดไปแบบนั้น
นั่นก็เพราะว่าส่วนที่ระเบิดมันเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงครับคุณผู้ชม
ข้างในหม้อแปลงมีน้ำมันอยู่ด้วย
พอไปเจอกับความร้อนจากเปลวไฟก็เลยระเบิดขึ้นมา
แล้วมันไม่ได้ระเบิดขึ้นแค่ด้านบนนะสิมันพุ่งออกด้านข้างด้วย
หลังจากเกิดเหตุครับบริเวณนั้นกระแสไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างเลยนะครับ
โอ้โหนี่นานทีจะเห็นนะฮะ เอาภาพ